สามีค่ะทำปืนลั่นใส่ภรรยา
แล้วก็ลูกชายวัยสองขวบได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วระหว่างที่นำภรรยากับลูกเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลตัวสามีหนีไป

ตำรวจสภเมืองกระบี่และกู้ภัยสุดท้ายแล้ว
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านเช่าในซอยกระบี่๒๑
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
คนเจ็บรายแรกเลยที่กู้ภัยไปช่วยก็คือ
ฝ่ายภรรยาชื่อว่านางสาวอัจฉริยา

มีอาชีพพยาบาลประจำโรงพยาบาลกระบี
นอนบนพื้นค่ะได้รับบาดเจ็บ
ถูกกระสุนปืนเข้าที่ฝ่ามือด้านซ้าย
แล้วก็บริเวณน่องขาด้านซ้ายนะคะ

บาดแผลถูกที่กระสุน
ไปถูกที่สะโพกซ้ายสองแผลค่ะ
กู้ภัยต้องมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนก็คือห้ามเลือด
แล้วรีบนำส่งทั้งสองคนไปที่โรงพยาบาลกระบี่
ตอนที่นำตัวทั้งสองคนไปที่โรงพยาบาลกระบี่
แฟนนุ่มยังขึ้นรถกู้ภัยตามไปโรงพยาบาลด้วยเลยนะคะ

อาศัยจังหวะที่ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่

เดินหนีหายไปเลยไปไหนตั้งใจจะหนี
หิวแล้วไปซื้อ นมถั่วเหลืองที่ปากซอยกิน

หรือว่าอย่างไรแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าลึกคือหนี
เพราะอะไรรู้ไหมคะไม่สามารถติดต่อได้แล้ว

พนักงานสอบสวนบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ให้การบอกว่าขณะที่เธอกำลังชงนม

แฟนนุ่มซึ่งอยู่ที่ห้องเก็บเสื้อผ้าทำปืนตก
กระสุนปืนลั่นใส่เธอกับลูก

ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหรือเปล่า
ฝ่ายชายอาจจะแกล้งทำปืนลั่นใส่

คนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุดนะคะ
เพื่อนบ้านต่างให้การตรงกันบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
สองสามีภรรยาเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ไม่มีเสียงทะเลาะออกมาจากบ้านนี้เลยค่ะ

แต่หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนคล้ายปืนหนึ่งนัดค่ะ
มารู้จากกู้ภัยว่ามีคนถูกยิงนะคะ
ตำรวจเชื่อว่าหลังเกิดเหตุแฟนนุ่ม

มาดูลูกกับเมียไหมล่ะ
แล้วปืนมันใช่ของเล่นจะมาวางให้มันลั่นเล่นได้ด้วยเหรอ